ตอนนี้ค่ะตำรวจกำลังเร่งติดตามคนร้ายบุกยิงหนุ่มสักลายถึงหน้าบ้าน
และยังขับรถชนซ้ำจนเสียชีวิตด้วยนะคะเบื้องต้นเพราะว่าผู้ตายเนี่ย
ก็เคยมีเรื่องกับชาวบ้านไปทั่วเลยค่ะและมีประวัติโชคโชนเข้าออกเรือนจำมาแล้วก็หลายรอบ
ยังไม่ชัดนะคะว่าสาเหตุของการยิงครั้งนี้คืออะไร ไปติดตามจากรายงานเลยค่ะ
สภาพศพนายยงยุทธตรองชนะหรือแม็กซ์อายุ สามสิบสี่ ปี
ถูกคนร้ายบุกยิงทั่วร่างทั้งหน้าผากโหนกแก้มซ้ายลำคอ
และชายโครงซ้ายรวมสี่นัดนอนเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้าน
ในอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา ที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปด
จำนวนสองปลอกและร่องรอยกระสุนที่ประตูหน้าบ้าน
ทะลุเข้าฝาบ้านหนึ่งนัดตำรวจรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนส่งศพไปชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิต เพื่อนของผู้ตายให้การว่า
วันเกิดเหตุประมาณสามทุ่มหลังตนเองกับผู้ตายกลับจากเที่ยวร้านคาราโอเกะ
และได้พาผู้ตายแวะเข้าไปกินข้าวที่บ้าน พอกินข้าวเสร็จ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาส่งผู้ตายหน้าบ้าน ขณะผู้ตายเดินเข้าบ้าน
กำลังจะเปิดประตูมีรถเก๋งมาจอดที่หน้ารถมอเตอร์ไซค์
แล้วตะโกนเรียกถามว่ามาจากไหน ก่อนเสียงปืนดังขึ้นผู้ตายจึงวิ่งหนี
รถคันดังกล่าวก็ขับตามไปชนและยิงซ้ำอีก สี่ถึงห้า นัด
ตนเองไม่กล้าเข้าไปจึงขี่รถหนีเข้าไปในหมู่บ้าน

พอเขาคุยกับแม็กซ์จบปั๊บเขายิงยิงเสร็จปั๊บตรงนี้เลย
ครับแล้วผมก็ขี่มอไซค์ออกไปแล้วผมมองกระจกหลัง
เห็นมันวิ่งออกไปเขาชนมันซ้ำก็ยิงซ้ำ
แม่ของผู้เสียชีวิตยอมรับลูกชายเป็นคนชอบเออาโวยวาย
หาเรื่องชาวบ้านไปทั่วจนทุกคนเอือมระอา
ไม่มีใครอยากจะยุ่งตนเองก็เช่นกัน
เพราะรู้ว่านิสัยลูกเป็นอย่างนี้จึงขออยู่ห่าง
ปกติตนเองอยู่ต่างจังหวัดและให้ลูกชายอยู่บ้าน
ส่งเงินให้ใช้เป็นประจำทุกวันเพื่อให้ลูกอยู่เฝ้าบ้าน
และลูกชายเคยถูกจำคุกคดียาเสพติดคดีทำร้ายร่างกาย
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตมาจากเรื่องอะไรนั้นก็ยังไม่สามารถระบุได้
เพราะไม่รู้ว่าลูกชายไปมีเรื่องอะไรกับใครบ้าง มันก็ชอบกินเหล้าน่ะเนาะ จ้ะ ถามว่ากินเหล้าทุกวันไหมมันก็กินทุกวันของมันนั่นแหละ แต่ว่าถามว่า มันมีมันมีปัญหากับคนนู้นคนนี้ไหมมันก็มีของมัน ไอ้ลูกดีเองก็ว่าดี
ผู้ตายมักจะนำรถไปดัดแปลงที่อู่ซ่อมรถของคนรู้จักใกล้บ้านบ่อยครั้ง
ช่างที่อู่ระบุว่านายแม็กซ์เป็นคนอัธยาศัยดี
แต่กับคนภายนอกอาจจะนักเลงเพราะเป็นคนหัวร้อน
และมีเรื่องกับคนอื่นไปทั่ว ซึ่งครึ่งชีวิตของเขาอาศัยอยู่ในเรือนจำ
ก่อนตายก็เพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่นาน
และเมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งพูดว่าตัวเองคงอยู่ได้ไม่นาน
ถ้าเป็นลักษณะนิสัยส่วนตัวก็ มีปัญหามีปัญหากับทั่วไปจริงไหมก็จริงครับ
หลังมาก็ดีขึ้นด้วยอายุด้วยอะไร
แต่ทีนี้อย่างเขาแบบคนแบบอย่างนี้เนอะครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะไปว่าเขาดีหรือไม่ดีว่าตัดสินไม่ได้
ชีวิตเขาไม่ค่อยได้ทำอะไร
วันเขาก็จะหาหนึ่งขับรถแต่งรถอะไรทำนองนี้
ครับก็พอหลังมารถพังรถเสียเขาก็เป็นการเดินอาศัยคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
จากการตรวจสอบประวัติผู้ตายพบเคยถูกจับกลุ่มดำเนินคดีมาแล้วเกือบสิบคดี
เข้าออกเรือนจำหลายครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ทั้งข้อหาพยายามฆ่าบุกรุกในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธ
คดียาเสพติดขับรถขณะเมาสุราทำร้ายร่างกายผู้อื่น
และเพิ่งพ้นโทษเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
พ้นโทษก็มีเรื่องกับคนไปทั่วแถมยังเคยบังคับแม่ให้ขายที่ดิน
เพื่อเอาเงินมาสร้างบ้านหลังใหม่ไล่แม่ออกจากบ้าน
ก่อนมาถูกยิงเสียชีวิต ตำรวจจะเร่งสืบหาสาเหตุที่แน่ชัด
และติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน